คุณผู้ชมฮะเรามาที่เรื่องของนักร้องกันบ้าง
นักร้องอะไร คุณศรีสุวรรณ คุณศรีสุวรรณเหรอ
นักร้องคราวนี้มาร้องสองเพลง

เกี่ยวกับปอและเบิร์ตเกี่ยวกับหลวงพี่อุเทน
ร้องเพลงแรกเนี่ยเรื่องของการที่หลวงพี่อุเทนเนี่ย
บวชพรามให้กับผู้ต้องหา

เลี่ยงบวชพระเป็นบวชพรามมันฟังไม่ขึ้นจริง
ส่วนเพลงที่สองที่คุณศรีสุวรรณร้อง
ก็คือจี้กรมธนารักษ์ให้ตรวจสอบ
พื้นที่ของสถานปฏิบัติธรรมสาขาของหลวงพี่อุเทน
ที่ราชบุรีมันลุกที่ราชพัสดุหรือไม่
ขีดเส้นใต้เมืองไทยครับสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เอกลักษณ์ไทยสัญลักษณ์ไทยอย่างหนึ่ง
ที่มันเป็นมานานแล้วก็คือว่า
ความผิดปกติใด
เรื่องใดที่มันไม่ชอบมาพากลเนี่ย ถ้าไม่มีเรื่องมีราวขึ้นมา
ไม่มีใครไปตรวจสอบไม่มีใครไปร้องเรียน
สิ่งผิดปกตินั้นมันก็อยู่ของมันมาได้ตลอด
นานแค่ไหนก็อยู่มาได้ตลอดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าพอเกิดเรื่องเกิดราวเฉาโชว์ขึ้นมานั่นแหละ
จึงจะเริ่มไปลงมือไปตรวจสอบไปดูแล ว่ามันใช่หรือเปล่า
ข้อเท็จจริงคืออะไร เป็นอย่างนี้กันมาตลอดครับ
ผมกำลังพูดถึงเรื่องที่คุณศรีสุวรรณไปร้องเรียน
เรื่องระหว่างกรมธนรักษ์ กับเรื่องสำนักสงฆ์ที่ชื่อว่า
ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย ซึ่งตอนหลังเปลี่ยนชื่อมาว่า
เป็นมูลนิธิชยันโตโพธิธรรมรังศรี
ซึ่งอยู่ในความดูแล ของพระดังพระอุเทนสิริสาโร
เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ ที่กลายมาเป็นข่าวต้องตรวจสอบกันอีกแล้ว
ประเด็นของเรื่องนี้เนี่ยจริงมีคนส่งข้อมูลมาให้ผม
เขาเป็นแฟนรายการเนี่ย ส่งมาให้แต่อาทิตย์ที่แล้ว
ผมก็กำลังดูอยู่ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ แล้วพระเอิญเมื่อวานนี้
เขาก็เปิดเผยเรื่องนี้ออกมาก็เป็นเรื่องเดียวกันจริงครับ
เขากำลังยื่นเรื่องให้อธิบดีกรมธนารักษ์ ชื่อประภาสคงเอียดตรวจสอบ
ตรวจสอบอะไรล่ะครับให้ตรวจสอบว่าการยึดถือครองที่ดินกว่าเจ็ดสิบไร่
ที่ทำการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรวัตถุ ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลสวนผึ้งราชบุรี
ที่เป็นสถานที่ตั้งของสำนักสงฆ์ที่ว่านี้ ได้มีการขออนุญาต ใช้ที่ดิน ถูกต้องตามกฎหมายไหม
นี่คือหลักใหญ่ใจความที่คุณศรีสุวรรณไปร้อง แล้วคุณศรีสุวรรณเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
เบื้องต้นเนี่ย พื้นที่ตั้งของธรรมสถานวิโมกศิวาลัยเนี่ยอยู่ในพื้นที่ราชพัสดุ
ตามพระราชกฤษฎีกาหวงห้ามที่ดิน เพื่อประโยชน์ในราชการทหาร
ซึ่งออกไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดโน่น แปดสิบ ปีมาแล้ว แปดสิบ กว่าปีแล้ว
โดยกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ แล้วได้ขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ห่วงห้าม
ตามพระราชกฤษฎีกาพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นแปลงหมายเลขที่รบ
พื้นที่โดยรวมเนี่ยเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่
มีพื้นที่ถึงห้าแสนไร่
สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นภูเขาป่าไม้แหล่งน้ำต้นน้ำลำธาร

และยังมีอนาเขตติดต่อกับประเทศพม่า
เป็นพื้นที่เกี่ยวกับความมั่นคงชายแดนของประเทศไทย
ตามจากการห้ามมีที่ดินตามมาตราห้าแห่งพรบว่า
ด้วยการห่วงห้ามที่ดินลกล้างว่างเปล่า

แล้วก็มา มาขีดเส้นใต้เอาตรงนี้
ดังนั้นการที่พระอุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้

และปรากฏสิ่งปลูกสร้างมากมาย ตามลักษณะเป็นสำนักสงฆ์
แล้วมีป้ายเขียนไว้ว่าธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
ซึ่งเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่แปดพฤษภาห้าหนึ่ง
ใช้เวลาก่อสร้างปีกว่าสองปีกว่า
ไม่น่าจะอยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะอนุญาตให้ใช้หรือใช้ประโยชน์พื้นที่ได้ นี่
นี่คือข้อมูลจากคุณศรีสุวรรณจัญญา
ก่อนหน้านี้ มีคนให้ข้อมูลกับผมว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้
เคยทำเรื่องขออนุญาตใช้ที่ดินตรงนี้มาแล้ว
ขออนุญาตมาเมื่อไหร่ครับสิบกว่าปีที่แล้วครับ
แต่จนป่านนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัติจากกรมธนารักษ์
คำถามคือเมื่อยังไม่ได้อนุมัติจากกรมธนารักษ์
แล้วปล่อยให้ เข้าไปใช้ที่ดิน ไปปลูกสร้างโน่นปลูกสร้างนี่มายาวนานยังไง
ค่าเช่าก็ไม่ต้องเสีย แล้วยังทำตัวเป็น คล้ายกับผู้มีอิทธิพลเป็นเจ้าของอาณาจักร
จำได้ไหมล่ะครับ วันแรกที่มีข่าวว่าปอกับเบิร์ตเนี่ย ไปที่
ข้อมูลต่างที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
ปรากฏว่า เข้าไปไม่ได้ครับ ถูกไล่ตะเพิดออกมา เพราะเขาบอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่วัด
สำนักพุทธไม่เกี่ยว มายุ่งไม่ได้กลับไปเสียนี่
ไล่เจ้าหน้าที่ด้วย ฉะนั้น พอมาถึงเที่ยงวันนี้ ประเด็นมัน
โฟกัสไปที่กรมธนรักษ์ที่มีคุณประภาษณ์คงเอียดเป็น
อธิบดี บอกว่าท่านครับ ท่านจะเอายังไงกับที่ดินเจ็ดสิบไร่
แห่งนี้ เพราะปกติที่ดินราชพัสดุที่กรมธนารักษ์ดูแล
เนี่ย เขา ถ้าไม่ใช้ส่วนราชการ เขาก็ต้องให้เช่า อันนี้เจ็ดสิบ
ไร่ไปอยู่เฉยๆ เช่าก็ไม่เช่าไม่อะไรทั้งนั้น สอง ไอ้ที่
มีข้อมูลว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้ได้ยื่นใช้ที่ดินมาสิบสามปี
แล้ว แต่ยังไม่ได้รับอนุมัตินั่นน่ะ คำถามคือว่า เวลาที่
ผ่านมาสิบสามปีทำอะไรกันอยู่ครับ ทำไมท่านต้องพิจารณานาน
ขนาดนั้นล่ะฮะ หรือถ้ายังไม่อนุมัติเออแล้วทำไมจึงปล่อยให้ถือ
ครองที่ดินยาวนานว่ามาสิบกว่าปี มีเหตุผลอันใดที่
ปล่อยให้ยืดเยื้อเรื้อรังมาอย่างนี้ ถ้าเหตุผลสมเหตุ
สมผล ก็แถลงออกมาให้สังคมหายแคลงใจ แต่ถ้าเหตุผลไม่
สมเหตุสมผล ใครจะต้องรับผิดชอบล่ะครับ รับผิดชอบแบบ
ไหนรับผิดชอบยังไง มันจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้า
ที่ไหม อย่างที่คุณ ศรีสุวรรณจันยาไปร้อง ฉะนั้น เรื่องนี้
ต้องทำความจริงให้ปรากฏ ประเทศไทยเนี่ยโจทย์ใหญ่ที่เรื้อ
รังมานานคือการจัดระบบระเบียบที่ทำกินให้ประชาชน แล้ว
ปัญหาที่คนไทยมันเจ็บใจมาตลอดก็คือว่า คนที่จนจริง
ริงเนี่ย แบกจอบแบกเสียม ไปขุดนั่นขุดนี่นิดเดียวหาทำ
มาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพอมีเงินยาไส้ อ้าวถูกจับ
ดำเนินคดี เข้าไปยุ่งไม่ได้ มีคดีคารังคาราคาซัง
อยู่ในศาลเยอะครับ แต่ว่า พอเจอนายทุน เจอผู้มีอิทธิพล เจอ
พระที่มีลูกศิษย์ดังเคารพนับถืออยู่มากและเป็นคน
ใหญ่คนโตเป็นทหารเป็นตำรวจ กลับใช้บารมีลูกศิษย์ลูกหา
ทำผิดกฎหมายได้ สิบกว่าปี อาศัยความเลื่อมใสศรัทธาเป็น
กรอกกำบัง นี่ไงเขาจึงเรียกว่า มันเป็นความเหลื่อมล้ำทาง
กระบวนการยุติธรรม ที่จริงอะความเหลื่อมล้ำไม่ได้อยู่ตรงตัว
บทกฎหมายหรอก แต่มันอยู่ตรงคนที่บังคับ ใช้กฎหมาย ปิด
ท้ายวันนี้เนี่ย มีสื่อรายงานถึง สภาพของวัดท่าไม้ มาให้ปิดท้าย
สภาพภายในวัดท่าไม้อันนี้วัดท่าไม้นะคนละที่กันนะ
เป็นพุทธภานิษฐ์ที่ชัดเจนมาก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไว้รอง
รับแบบจับชายทั้งแขกไทยจีนพม่า พร้อมรับทำพิธีสายหมู่
กว่าชาวบ้านธรรมดา นี่คือเรื่องราวที่กรมธนรักษ์ จะต้องตอบ
คำถาม เรื่องของสำนักสงฆ์ ที่สวนพึ่ง ไม่ตอบไม่ได้ครับคน
เขาอยากรู้ ไม่งั้นเรื่องนี้ไม่จบครับ นี่คือขีดเส้นใต้
ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณ